มาช่วงนี้รูปปากรอ โอ้โห ล้างท้องรอด้วย
เพราะว่าของกินอร่อยรออยู่มากมายนะคะไปเริ่มกันเลย
ที่แรกสำหรับใครที่ชอบทานข้าวแกงธรรมดาทั่วไปนี่แหละ
เดี๋ยวจะพาไปทานข้าวแกงร้านนี้คุณผู้ชมเขาอยู่ที่หน้าสนามกีฬากลางจังหวัดสุราธานีค่ะ
ชื่อร้านว่าร้านข้าวแกงศรีวิชัยจุดเด่นของเขาก็คือภาชนะที่ใส่เสิร์ฟนี่แหละจ้า
เหมือนตอนอยู่โรงเรียนเลยใช่ไหมคุณ
เจ้าของร้านก็เล่าถึงไอเดียการขายข้าวแกงแบบหลุมเนี่ยนะคะ
บอกว่าสังเกตเห็นลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนใช่ไหม
เวลากินก็จะกินเหลือทุกครั้งเลยก็เลยคิดว่า
ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากกินจะสั่งกับข้าวสองอย่าง
เวลาตักราดเนี่ยมันจะรวมกันคุณ

คือถ้าเกิดคุณอยากกินแกงจืดกับแกงเผ็ดอย่างนี้
คุณเทตักรวมกันอย่างนี้มันก็ดูไม่น่ากินเนอะ
รสชาติมันก็จะแยกไม่ออกใช่ไหมคะ
ก็เลยเริ่มที่จะนำถาดหลุมแบบนี้มาใช้เสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้า
ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับดีมากจริงค่ะ
แล้วถ้ามันแยกถ้วยเนี่ยมันก็จะเต็มโต๊ะด้วย
ใช่เนี่ยใส่ได้ต้องสองอย่างเนี่ยไปฟังเจ้าของร้านกันหน่อยจ้า อยากให้ลูกค้ากินข้าวที่ว่าราดแกง
ไม่ปนกันแกงจืดแกงเผ็ดอย่างเงี้ยมันไม่ปนกัน ทีนี้เน้นในเรื่องความประหยัดด้วยถ้าว่าลูกค้าอยากกินแกงจืดใช่ไหมแล้วเราตักใส่ถ้วยแยกไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดอีกสามสิบแล้วข้าวราดอีกสามสิบก็เป็นหกสิบแต่ถ้าว่าราดในถาดหลุมเนี่ยเราก็คิดแค่สี่สิบบาท ก็คือลูกค้าก็ได้ประหยัดเพิ่มไป ทีนี้ก็นั่นแหละการราดข้าวมันจะไม่เฉะมันจะได้แยกกลับ มันจะไม่ปนกัน
พอราดเหมือนจานเดียวราดสองอย่างนี้มันจะเหลือ
บางคนก็บอกว่าเออมันเฉะไปกินไม่ได้อย่างนี้
พอแบบนี้มันก็เห็นลูกค้ากินหมด
กินหมดทุกจาน
ใช้ความรู้สึก ก็ เก้าสิบ

คนที่ว่าโลกสวยก็เออผมไม่ใช่คนป่วยก็มีบ้างนะ
แต่ว่าน้อยที่สุดเจอมาสักสองคนตั้งแต่ขายมา
ตรงนั้นโอ้ยความคิดเยี่ยมมากความคิดดีมาก

เขาก็พูดกันประมาณนั้นทั้งหมด
ลูกค้าก็ชื่นชอบแหละ

ร้านนี้ขายดีมากเลยขายมานานสิบเจ็ดปีแล้วด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งข้าวราดแกงอย่างเดียว

แต่ถ้าข้าวราดแกงสองอย่างเนี่ยสี่สิบบาทเท่านั้นเอง
แต่จะเรียกข้าวราดได้ไหมข้าวหลุม
เข้าหลุมนี่ในถาดเป็นถาดหลุมนี่
ใช่ค่ะก็ไม่แพงนะคะราคาทั่วไป
แต่ละวันก็จะมีเมนูให้เลือกเยอะแยะเลย
ถึงสิบห้าเมนูมากมายแล้วแต่ใครจะชื่นชอบกันไปนะคะ
ร้านนี้เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นไป
แต่ว่าไปสายของก็จะเริ่มหมดแล้ว
ต้องไปกันตั้งแต่เช้านะคะไม่อย่างนั้นหมดอดกินนะจ๊ะ

โอ้แกงเพชรนี่มันก็น่าจะต้องมีตังค์นะถึงจะซื้อได้นะ
ใช่มันคือแก่งเพชรนั่นแหละ

แกงเผ็ดภาษาใต้ไง

มีครบทุกหลุมแล้วใช่ไหมมีหลุมเล็กตรงกลางหน่อย

ราดลงไปในข้าวเลยก็ได้มั้งน่าสนใจ